มาต่อกันที่เรื่องราวดีกันบ้างดีกว่านะ
เด็กสมัยนี้บอกเลยว่าอยู่บ้านเฉยไม่มีแล้วนะคะ

หลายอย่างนะคุณพัฒนาการของเด็กเนี่ยแต่ละคนนะ
เร็วโดยเฉพาะน้องเป่าเนี่ยเราเห็นกัน
ตั้งแต่ในท้องกุ๊บกิ๊บจนตอนนี้บอกเลยว่า

ก็คุณพ่อคุณแม่อย่างบี้แล้วก็กุ๊กกิ๊บเนี่ย

เพราะว่าเป่าเองตอนนี้ถือว่าเป็นเด็กคนนึงที่
ฉลาดนะแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยเป็นเด็กอารมณ์ดีด้วยค่ะ
ทั้งคู่ก็ตั้งใจสนับสนุนลูกสาวในเรื่องนี้

ก็เลยตัดสินใจส่งลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์เนาะ
รวมไปถึงพยายามสื่อสารกับลูกหลายภาษาด้วยค่ะ
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในอนาคต
อาจจะยกครอบครัวไปใช้ชีวิตต่างประเทศกันค่ะ
เราน่าจะเน้นภาษาให้เขาณเวลานี้นะคะ
เพราะว่าหนึ่งคือเขาต้องพูดจีนได้
ให้ได้เพราะว่าไม่งั้นเขาจะคุยกับย่ากับปู่ไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ภาษาอังกฤษเขาชอบอยู่แล้ว
แล้วก็ภาษาไทยแน่นอนต้องได้อยู่แล้ว
แล้วก็เขาก็มีภาษาที่เขาชอบหลายอย่าง
เกาลงเกาหลีอะไรเขาก็โอโตเคโอโตเคทุกวันนะนะ
พาไปเรียนทรงเรียนเสริมอะไรอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาขอเรา

เราจะไม่บังคับเราก็ปล่อยเขาตามที่เขาอยาก
ตอนนี้เขาเริ่มพูดภาษาจีนได้เยอะขึ้น
แล้วก็กล้าที่จะเป็นคนคนพูดออกมาเองก่อนอะไรอย่างนี้
พี่ก็รู้สึกดีรู้สึกดีได้เขาได้ถนัดด้านภาษา
แล้วช่วงนี้เนาะโอ้โหแฟนคลับก็ได้เห็นพ่อบี้กับกุ๊กกิ๊บ

หลายคนก็แอบแซวว่าเออเบรกงานมาปั๊มลูกคนที่สอง

แต่จริงแล้วพี่บี้เขาบอกว่าพักเบรกมาเพื่อพักร่างกายค่ะ
เดี๋ยวเตรียมจะรับละครเรื่องใหม่ที่เมืองจีนนู่นเลย
ส่วนเรื่องลูกเนี่ยไม่พับโครงการนะคะ
ขอจัดแจงเวลางานให้ลงตัวก่อน
ก็อาจจะแยกห้องนอนก็ได้นะคะ

ครอบครัวนี้หันศาสุขสรรค์เหลือเกินนะคุณนะ